สัปดาห์นี้ดูกันต่อเพราะว่าสุนทรพจน์ของเจเน็ตเยเลนนะครับ
รวมทั้งในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่มีการปรับคาดการณ์
ทั้งหมดนี้จะส่งต่อภาพรวมการลงทุนอย่างไร
เราติดตามมุมมองการลงทุนจากนี้ไปพร้อมกันนะครับ

ผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุน
และคุณสิทธนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโสสาขา

ครับ เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวงนะครับ ครับ

เช้านี้ตื่นมาโอ้โหข่าวใหญ่ที่ทั่วโลกต้องจับตา

แล้วไปลงอยู่ในเขตหน้าน้ำพิเศษของญี่ปุ่นสามลูกนะครับ
ก็ทำให้เหตุการณ์ทั้งตอนนี้เริ่มตึงเครียดใช่ไหม
ตึงเครียดนะตลาดหุ้นญี่ปุ่นเปิดมาก็ติดลบเลย

ที่คนจับตามองว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
ก็โดยโดยรวมแล้วแต่เขาก็ว่ามันเป็นเรื่องปก

เขาซ้อมรบกันทางเกาหลีเหนือเขาก็ชอบกดเกิดอะไรเงี้ยนะ
ก็เลยทำให้ตัวตลาดหุ้นญี่ปุ่นเองก็อาจจะมีการปรับลงนิดหน่อย

เมื่อวันศุกร์นี้ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสองศูนย์ จุดนะครับ

Volume ตลาดโดยรวมนี่เทรดอยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านนี่ถือว่า ต่ำกว่า ค่าเฉลี่ยนะ ถ้าเรา ดู
วันนี้ถ้าเราดูทั้งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยตลาดหุ้นไทยนี่พูดง่าย

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็ยังไม่มีประเด็นอะไรใหม่ ๆ เข้ามานะ

ก็ตามคาดนะ ตามคาดออกมาหมดแล้ว

แต่ที่น่าติดตามก็คือทางฝั่งอเมริกันคุณ ปิ๊ก อ๋อ นี่
เพราะว่าตอนนี้โอ้โหข่าวค่อนข้างเยอะ
ครับ อ๋อ คุณทรัมป์นี่แถลงมาแล้วใช่ไหมนโยบาย

แต่ไม่ใช่คุณทรัมป์คนเดียวที่เป็นสตาร์นะทางฝั่งโน้นนะ

ก็คือออกมาประกาศแล้วนะครับว่าที่เขาประชุมกันเนี่ย

เขาก็มองว่าตัวเลขทั้งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจ้างงานนะ

แล้วก็ในเรื่องของเป้าเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อที่ออกมาก็ใกล้เคียง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อย่างนี้ผู้ว่าการเฟสเองก็เลยต้องออกมาประกาศนะ

เออต้องขึ้นแล้วเพราะว่าถ้าปล่อยให้ช้าไปนะ
เดี๋ยวไปขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจมันร้อนแรงมาก

เพราะว่าก่อนหน้านี้นักวิเคราะห์เขาคาดการณ์กันว่า
อาจจะไปขึ้นในช่วงปลายปีใช่ไหมคุณปิ๊ก
แต่นี่บอกว่าโอ้โหถ้าเกิดจะประกาศขึ้นภายในมีนาเนี่ย
อาจจะไม่ได้เห็นว่าทั้งปีอาจจะเดิมมองว่าขึ้นแค่สองครั้ง
ตอนนี้เนี่ยอาจจะเห็น สามถึงสี่ ครั้งนะสามถึงสี่ครั้งนะนะครับ

เพราะว่าเวลาอัตราดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยจะกระทบอะไรบ้างคุณปิ๊ก
แน่นอนอเมริกาเขาเศรษฐกิจเขาใหญ่นะครับ
แล้วก็เงินทองเงินทองการค้าการขายกันทั่วโลกใช้ดอลลาร์กันทั้งนั้น
ถ้าสมมุติว่าอเมริกาหรือเฟสเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย
สัปดาห์ก่อนนี่โอ้โหตอนเราไปเที่ยวต่างประเทศใช่ไหม

ต่ำกว่า สามสิบห้า นะ ยู เอส ไทยบาทนะครับ
วันนี้สามสิบห้ากว่าแล้ว
เพราะว่าเขาบอกคาดการณ์เนี่ยเงินอาจจะมีการเงินบาทอาจจะอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์

ไปหาผลตอบแทนที่สูงตอนนี้พออเมริกาเริ่มขึ้นดอกเบี้ย
ก็อาจจะเห็นเม็ดเงินที่กระจายอยู่ทั่วโลกนะกลับเข้าไปที่อเมริกามากขึ้น
และที่สำคัญถ้าเกิดอเมริกาขึ้นดอกเบี้ยบ้านเราต้องขึ้นตามไหม อันนี้ก็อาจจะหรือไม่ก็ได้นะ
ซึ่งตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าของเราค่อยฟื้นตัว
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม นะครับก็อาจจะไม่เร่งขึ้นมากนัก นะครับแต่ก็อาจจะส่งผลต่ออัตราแลกเปลี่ยนนะ เริ่ม ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ขึ้นเงินต้องไหลกลับแน่
มีโอกาสเพราะเราก็เริ่มเห็นตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะ
ตราสารหนี้ก็มีการออกไปต่างประเทศบ้าง
นะครับอันนี้เอาสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับ
ก็คือนโยบายของคุณทรัมป์เนี่ยตอนนี้เขาประกาศออกมาแน่นอนแล้วว่า
เป็นไงบ้างคุณเอส นะครับอันดับหนึ่งคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อาจจะใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจในการลงทุนเนี่ย
โครงสร้างพื้นฐาน หนึ่งล้านล้านเหรียญ
โอ้โห เยอะมาก เยอะทีเดียว นะครับอันดับที่สองคือปฏิรูปภาษี
ก็จะลดภาษีทั้งนิติบุคคลแล้วก็บุคคลธรรมดาด้วย
เพิ่มรายจ่ายแต่ลดรายได้ ใช่นะครับ
อันดับที่สามนี่คือปฏิรูปเรื่องคนเข้าเมือง
ก็ให้อเมริกันเนี่ยใช้เขาเรียกว่าจ้างอเมริกันเท่านั้นนะครับ
ก็ลดแรงงานเขาเรียกว่านอกระบบออกไป
ใครเป็นโรบินฮูดไปทำงานผิดนะ ก็ต้อง อาจจะ ต้องปรับ ตัวหน่อยโอ้เตรียมนะ ปรับตัวนิดนึงนะครับ

แต่เพิ่มทางเลือกให้กับประชาชน นะครับแต่ในสี่เนี่ยในสี่นโยบายนี้เขาบอกว่า ครับ
มาไล่เรียงกัน อันไหนทำได้ก่อน อันไหน ต้องรอนะครับอืมครับ

อันนี้น่าจะทำได้อันดับต้นนะ

แต่อยู่ที่ว่าในแต่ละรัฐจะให้ความร่วมมือมากน้อยแค่ไหนกับโดนัลด์ทรัมป์นะ
แล้วก็เรื่องประกันสุขภาพกับปฏิรูปภาษีเนี่ยอาจจะต้องผ่านสภาหน่อยนะครับ
แต่ก็น่าจะทำได้อันดับสองนะครับสองนโยบายนี้นะครับ

โอ้เพราะว่าเม็ดเงินนี่จำนวนมากนะหนึ่งล้านล้านเหรียญนะแล้วก็
อาจจะไม่ได้ใช้ลงทุนแค่ปีสองปีนะอาจจะเป็นการลงทุนระยะ

นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยของคุณทรัมป์เนี่ยก็มานั่งดูกันแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
สุดท้ายนะครับก็คือทางนักต่างประเทศเนี่ย
การที่มีคุณทรัมป์เข้ามาในระบบเศรษฐกิจ
อืม โอ้โห ต้องปรับ ผมเชื่อว่ากุนซือทั่วโลกเนี่ย ต้องปรับเปลี่ยนนโยบาย

ก็ต้องรักษาเสถียรภาพมากกว่า

จะมีเรื่องของการค้าจะกิจกันต่างนานานะ

อย่าไปผงผางมากนะ
ต้องรอดูนโยบายเขาจะกระทบมากน้อยแค่ไหน
เขาจะไม่ให้มันโกรธมากแต่จะให้มันคงที่
บอกมูลค่าตลาดตอนนี้เนี่ยโอ้โหหนึ่งล้านล้านบาท